ข่าวแรกวันนี้นะคะเริ่มที่สุดหล่อของดิฉันดีกว่า
ลืมไปไม่ใช่ของดิฉันเป็นของใคร
เพราะเขามีเจ้าของแล้วหมากปรินคิมเบอรี่
จะบอกว่าปีนี้นะหนุ่มหมากนะผลงานปังมาก
นี่ดิฉันล่าสุดเจองานบวงสวงหนังเรื่องใหม่
เรื่องว่าเรื่องผีเล่า
นี่ไงเป็นหนังผีเรื่องแรกในชีวิตของคุณหมากปรินด้วย

คุณหมากนี่นะบอกเลยว่ากลัวผีสุด
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเจ้าตัวเนี่ยนะเคยเจอผีมาก่อน จริงเหรอ
ประสบการณ์ตรงทุกวันนี้เนี่ยมารับเล่นหนังผี

การณ์จริง เพราะว่า แต่ไม่ต้องกลัวเนาะ คนดูแลใกล้ชิด

เรื่องงานคุณผู้ชมช่วงนี้บอกเลยว่าปังมาก
มีละครสองเรื่องนะคะแล้วก็หนังในอีกหนึ่งเรื่องนะ
แล้วก็มีอะไรรู้ไหมเข้าชิงรางวัลระดับเอเชียค่ะ
จากบทพี่เทียนในละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี
คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่านี่ที่เขาเป็นนางเอกนี่คุณมิวนิถานะคะ
บอกเลยว่าคิมเบอร์รี่บอกว่าอะไรรู้ไหมถ้างานนี้นะเรื่องนี้นะ
ได้รางวัลเธอต้องให้เครดิตฉันด้วย ยังไงอะ
เพราะดิฉันเนี่ยนะคิมเบอร์รี่เนี่ยนะรับบทเป็นนางซ้อมจ้ะ
เอาเป็นน้องเมย์ตอนซ้อม เป็นน้องเมย์ตอนซ้อมให้
บทนี้นี่เขามีฉากเลิฟซีนเยอะไหม อ๋อก็เลยเป็นน้องเมย

เออเขาซ้อมกันให้นอกจอแบบนี้นะคะ
คอยต่อหมดบทให้พี่หมากด้วยค่ะ

กลัวก็เคยเจอไหมเหรอ
เราพูดไม่ได้มันมันมันอาจจะ
เล่าให้ฟังเขาบอกอ๋อเหรอต้องยกเครดิตให้เขาด้วยนะ
เพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นคนต่อบทให้ อ๋อ เขาซ้อมเป็นเมยเหรอ เออซ้อมเป็นเมยให้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ครับ

เขาซ้อมต่อบทเฉยคุณคิดไปเอง

เราเป็นกำลังใจให้กับหมากด้วยนะคะ